ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามีลูกสองแล้ว

ขนาดลูกสองแล้วยังหุ่นเสียแล้วก็สวยขนาดนี้
แต่ต้องบอกเลยนะคะสำหรับใครที่ลุ้นอยากจะให้น้องนาดา

ลุ้นกันต่อแล้วกันนะคะว่าแม่กบจะอนุญาตหรือเปล่าค่ะ
น่ารักเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากเลยนะคะ
ลูกสองและทั้งน้องนาดาแล้วก็น้องปุ่นนะฮะ
แต่ต้องบอกเลยว่าเพิ่งจะผ่านวันคล้ายวันเกิดของอดีตนางสาว
นางเอกสาวแห่งวิกหมอชิดคุณกบสุวนัน

ใช่นะคะแต่ว่าหุ่นแล้วก็ใบหน้าคุณกบเนี่ยเขาเป็นคนหน้าเด็ก

ใช่เธอเองก็บอกว่าวันเกิดปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ
แล้วก็ไปทำบุญแล้วก็ทานอาหารฉลองกันอยู่กับครอบครัว
ส่วนสามีคุณบลุ๊กดานุพรก็ไม่ได้มีของขวัญอะไรมอบให้
จากคำโวยพรหวานซึ้งค่ะ
ส่วนทางด้านงานละครของตัวเองตอนนี้ก็รับเล่นแค่เรื่องเดียวไปก่อน

กิ๊กเก่ากิ๊กเก่าคู่จิ้นคู่จิ้นเก่า
เพราะว่ากลัวไม่มีเวลาเลี้ยงลูกไง
เพราะว่าคุณกบเนี่ยถ้าตามในอินสตราแกรมนะคะ
ตามน้องนาดาไปเรียนลำตามน้องนาดาไปเรียนบัลเล่
ตามติดชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นฝาแฝดกันเลยก็ว่าได้

น่ารักนะคะแล้วก็หลายคนอยากลุ้นอยู่

ก็คุณกบบอกว่าเรื่องงานของวงการของน้องนาดานะคะ
บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีบทที่เหมาะสมกับน้องนาดา
น้องยังเด็กอยู่ด้วยแล้วก็ส่วนตัวเนี่ย
เคยผ่านการทำงานละครมาแล้วทั้งชีวิตเลย

คุณกบเข้าวงการตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าเนอะ
เธอเลยอยากบอกว่ายังไม่อยากให้ลูกสาว

สำหรับกบเองถ้าในเรื่องในเรื่องของบทละคร

เช่นเป็นบทที่ร้องไห้ตลอดเวลา
บอกว่ามันอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับเขา
กบทำงานอยู่กองถ่ายมาตลอดเวลา

ก็จะรู้ว่าเด็กที่มาในกองถ่ายเนี่ยเอ่อ
มันจะต้องโดนกดดันมากน้อยแค่ไหน

ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่

รู้สึกว่าปีนี้โตขึ้นอีกปีนึง

ทุกวันเวลามันผ่านไปเร็วมาก
ตั้งใจว่าถ้าเกิดกบอยากจะทำอะไร

ไปทำบุญที่วัดแถวอายุทยาค่ะ
แล้วก็ทานข้าวกันในครอบครัวแค่นั้นเอง

ลูกก็มีจุ๊บแม่แล้วก็ happy birthday แม่แค่นั้นเอง
รักมากเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงแล้วก็

เขาจะชอบเป็นม้าให้น้องนาดากับน้องปูนขี่
พ่อเนี่ยอยู่นอกบ้านเป็นนักการเมืองก็ว่ากันไป

คุณน่ารัก ครอบครัวอบอุ่นน่ารักไปติดตาม